เมื่อวานนี้นะคะคนในวงการบันเทิงรวมไปถึงประชาชนจากทั่วทุกสารทิศค่ะเดินทางไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะของพระเอกตลอดกาล
บรรยากาศตั้งแต่ช่วงสายเมื่อวานนี้นะคะ
ที่มูลนิธิสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรมรังศรีเมตตาบารมี
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าวัดสรพงศ์ที่ศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ประชาชนนะคะคุณผู้ชมเดินทางจากทั่วทุกสารทิศ
แฟนหนังแฟนละครนะคะได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัย
ต่อการจากไปของพระเอกในดวงใจอาเอกสรพงษ์ชาตรี
ศิลปินแห่งชาติเป็นครั้งสุดท้ายค่ะหลายคนนะคุณผู้ชม
พากันไปถ่ายรูปนะคะถ่ายภาพนะคะกับรูปภาพของอาเอกสรพงศ์
เมนชั่วคราวซึ่งเมนนี้ค่ะเขาจัดทำขึ้นเป็นเมนขนาดใหญ่
มีสัญลักษณ์เป็นลายไทยและวัฒนธรรมทางภาคเหนือ
ครอบด้วยวัวสีขาวตัวใหญ่เนี่ยค่ะแล้วก็มีวัวบริวารอีกเก้าตัวนะคะ
หลายคนสงสัยว่าทำไมจะต้องเป็นวัวด้วยคืออย่างนี้นะคะ
นักกษัตริย์รูปวัวเนี่ยแสดงถึงปีฉลู ปีฉลูเนี่ยก็คือปีเกิดของอาเอกนั่นเองค่ะ ขณะที่คนในวงการบันเทิงนะคะก็มาร่วมพิธี อืม อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล อาโยทัศวรรณ พ่ออีทสุประวัติ คุณอาวินัยพันธุรักษ์ คุณมีพิสมัย อากรุงศรีวิไลค่ะ อืมค่ะ อืม
ชราชวราชอาจิ๋มมยุรชัดแม่ก้อยทาริกาอายุยุวดีแล้วก็อีกมากมายค่ะคุณผู้ชม
อาเอกสรพงศ์นะคะเป็นศิลปินแห่งชาติได้จากไปเมื่อวันที่สิบมีนาคม ในวัยเจ็ดสิบสามปีด้วยโรคมะเร็งค่ะ
เป็นนักแสดงที่มีผลงานมากว่า ห้าร้อย เรื่อง ได้รับรางวัลการันตีฝีมือทางการแสดงมาแล้วมากมาย
และได้รับยกย่องสูงสุดได้รับคัดเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ
เชื่อเหลือเกินค่ะว่าแม้จะเป็นการจากลากันครั้งสุดท้ายแต่ทุกๆผลงานของอาเอกสร้างไว้ก็จะอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคนตลอดไปอย่างแน่นอนค่ะ